ความคืบหน้าหลังจากที่มีหนุ่มคนนึงนะฮะ
ไว้ใจเพื่อนมากเกินไปคบกันมาเจ็ดปี
เพื่อนเข้ามาที่ห้องคือมาบ่อยแหละ

มาขอนอนด้วยด้วยความไว้ใจเป็นเพื่อนก็ให้นอนด้วย
มีอยู่วันหนึ่งเขาเผลอหลับไปเพื่อนแอบเอามือถือเข้าไป
แล้วก็ไปโอนเงินจากบัญชีเขาออกไปบัญชีตัวเอง

ห้าหมื่นบาทพอไปทวงถามถามว่าโอนไหมโอนไปจริง
หนี้พนันบอลและไม่มีเงินคืน
มีเรื่องชกต่อยกันคนที่เอาเงินไปเนี่ย
เอามีดไปแทงเขาจนบาดเจ็บนะฮะ
เอาเงินเข้าไปยังไปแทงเขาอีก
ล่าสุดแม่กับน้าของคนที่ก่อเหตุเนี่ย
ติดต่อไปเจรจากับหนุ่มผู้บาดเจ็บแล้วนะครับ
แม่และน้าชายของนายพัทรพล เลหาวนิชนะฮะ

ก็คือของนายพานุวัฒน์จิมระมงคลการ
โอนเงินร่วมหนึ่งแสนบาทเข้าบัญชีตัวเอง
แล้วพอเจ้าของเขารู้ตัวเขาก็ตามไปทวงทะเลาะกัน

ใช้มีดแทงนายพานุวัฒน์จนบาดเจ็บนะฮะ
แล้วก็มีการทางด้านของน้ากับแม่เนี่ย
ติดต่อเข้าพบตำรวจนะฮะพันธุ์ตำรวจเอก
พงจักรจักษุรักษ์ผู้กำกับการสพดอนหัวล่อ
ชนบุรีเมื่อวานขอเจรจากันหน่อย
พูดคุยกันกับผู้เสียหายผู้บาดเจ็บหน่อยนะครับ
ผู้กำกับเองก็ประสานให้ผู้บาดเจ็บเข้าไป
พูดคุยกันเบื้องต้นกับแม่แล้วก็น้าชายของนายพัทรพลผู้ก่อเหตุ
ยืนยันว่าเดี๋ยวน้ากับแม่จะรับผิดชอบ
แล้วก็จะชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมด
โดยจะพาในพัชรพลมอบตัวภายหลัง
แล้วก็ไม่ขอให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นระหว่าง ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
นายพัฒนพลผู้ก่อเหตุเข้าไปในห้องของนายพานุวัฒน์

ทำทีเป็นขอนอนด้วยหน่อยเป็นเพื่อนกันมา

ซึ่งคนเจ็บก็ไว้ใจเพราะว่ารู้จักกันมาสนิทกันมากคบกันมาเจ็ดปี
แต่พอตื่นมาดูโทรศัพท์มือถือเอ๊ะทำไมเงินในบัญชีมันหายไปห้าหมื่น
ถูกโอนเข้าบัญชีของเพื่อนคือนายพัทรพล และนายพัทรพลเองก็ยอมรับว่าก็โอนไปจริง
แล้วก็ไม่มีคืนคือเป็นหนี้พนันบอลสุดท้ายก็มีปากเสียงกันชกต่อยกัน
สุดท้ายเนี่ยคนเอาไปเอามีดแทงเขาจนบาดเจ็บ
ขณะที่นายพานุวัฒน์คนเจ็บเองบอกว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ติดใจนะไม่ได้โกรธแค้นอะไรด้วย
เพราะว่ารู้จักกันมานานเป็นเพื่อนกันยอมรับว่าตัวเองเนี่ยอาจจะสับเพร่าไปบ้าง
แต่เมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นขนาดนี้แล้วก็อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับนายพัทรพล

อยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ทุกคนว่าอย่าไว้ใจใครมากเกินไป
แม้เป็นเพื่อนก็ตามเพราะความไว้ใจนั้นอาจจะเกิดผลร้ายตามมาก็ได้นะครับ
ทางด้านร้อยตำรวจเอกอิทธิกรสายกระโทกร้อยเวรเจ้าของคดีบอกว่า
ช่วงเย็นของวันที่สามมีนาคมเนี่ย ตอนนี้ กำลังรวบรวมหลักฐานเตรียมออกหมายจับอยู่
ซึ่งทางแม่ของนายพัทรพลผู้ก่อเหตุก็ติดต่อเข้ามาพบ
พร้อมกับแจ้งว่าจะพาตัวลูกชายไปมอบตัวสัปดาห์นี้
เมืองต้นพฤติการก็เข้าข่ายเรื่องของการชิงทรัพย์
แล้วก็หลังจากนี้ทางด้านของต้องรอผู้ก่อเหตุจะมอบตัวเมื่อไหร่
หากไม่มามอบตัวนะฮะก็จะมีการออกเป็นหมายจับต่อไปนะครับ